วันนี้แม้ว่าจะไม่มีการนัดชุมนุมชุมนุมแบบใหญ่เบิ้ม
แต่ก็มีการชุมนุมแบบกลุ่มย่อยนะครับเป็นการชุมนุมประสัยขับไล่
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับขณะที่เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย
รวมตัวกันไปยื่นหนังสือเรียกร้องความเป็นธรรมถึงอธิการบดีนะครับ
บอกว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากมหาวิทยาลัยเลยนะครับ
กรณีที่ถูกกลุ่มปกป้องสถาบันทำร้ายในมหาวิทยาลัยครับ
จากกรณีที่กลุ่มเครือข่ายปกป้องสถาบันบุกมาทำร้าย
ขณะจัดกิจกรรมในมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ตำรวจสนหัวหมากนะครับเอาผิดกลุ่มที่ทำร้ายไม่ได้
เพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยจึงมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบธรรม
และเป็นการให้ร้ายนักศึกษาว่าไปจัดกิจกรรมซ้อนกับกลุ่มที่ทำร้าย
เพื่ออยากให้เกิดการปะทะและยังเปรียบเทียบกับนักศึกษามหาวิทยาลัยอื่นด้วย
ที่มีอาจารย์คอยช่วยเหลือไปเยี่ยมและประกันตัวให้ต่างจากรามคำแหงที่ไม่ช่วยเหลือเยียวยา
แม้จะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาตรวจสอบนะฮะก็ไม่ทำนะฮะ
นางสาวทิติมาบุตรดีหรือว่าน้องแบมที่ยังบาดเจ็บ
จากอาการถูกลำโพงทุ่มใส่ขาบอกว่า
ก่อนจะมายื่นหนังสือมีคนติดต่อมาหาเธอทางเฟซบุ๊คครับ
บอกจะมอบเงินเยียวยาให้แลกกับการจบเรื่อง
ซึ่งเธอมองว่าหากสำนึกผิดจริง
ควรมาคุยกันตรงไม่ใช่ทำแบบหลบซ่อน
หากยังคุกคามอีกเดี๋ยวจะขอดำเนินคดีแล้ว
ทางกลุ่มเรียกร้องสามข้อครับคือ
ขอให้มหาวิทยาลัยไล่นายสมเดชคงวิจิตร
ออกจากการเป็นเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยภายในเจ็ดวัน
เพราะมีส่วนร่วมในการทำร้ายร่างกาย
ทางมหาวิทยาลัยดำเนินการตามกฎหมายอย่างไร

และสุดท้ายผู้บาดเจ็บจะไม่รับค่ารักษาพยาบาล
จากมหาวิทยาลัยจนกว่าจะดำเนินการให้เป็นรูปธรรม
และเป็นที่พอใจเพราะไม่ต้องการเป็นข้ออ้าง
สร้างความชอบธรรมให้กับผู้บริหาร
ซึ่งการชี้แจงของตัวแทนของมหาวิทยาลัยนะครับ
ยังไม่มีความชัดเจนทำให้กลุ่มนักศึกษา
โดยเฉพาะน้องแบมเนี่ยไม่พอใจครับ ขอบคุณอาจารย์ที่มาหานะคะ แต่ต้องเรียนตามตรงตรงนี้เลยค่ะ ว่าอาจารย์มายิ่งทำให้หนูรู้สึกสิ้นหวังมากกว่าเดิม เราไม่เห็นหนทางออกเลยค่ะ วันนั้นหนูเจ็บขา หนูต้องขึ้นสอนอต้องมีพี่ๆคอยอุ้มตลอดเวลาเพื่อขึ้น
ความหนูไม่เห็นใครจากรามคำแหงมาหาหนูเลย เพราะฉะนั้นการที่จะพูดว่าวันนั้นไม่มีใครติดต่อไปเลย
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจคนที่เจ็บมากค่ะ
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าตำรวจสนหัวหมาก
ซึ่งเป็นท้องที่ที่รับผิดชอบวันที่เกิดเหตุ
บอกว่าไม่สามารถเอาผิดกับกลุ่มปกป้องสถาบันได้
เพราะว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่กลุ่มนี้
กลุ่มน้องแบมเนี่ยนะคะเขายื่นหนังสือเสร็จสิ้นปุ๊บ
ก็เดินเท้าไปที่สอนอหัวหมากค่ะ
ไปเรียกร้องความเป็นธรรมต่อผู้กำกับสนหัวหมาก
ทีนี้ผู้กำกับค่ะมีการแจ้งความคืบหน้าของการดำเนินคดี
บอกว่าได้สอบปากคำพยานฝั่งผู้บาดเจ็บไปแล้วสี่ปาก
และไปขอกล้องวงจรปิดจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้ว
พร้อมรับปากนะคะบอกว่าจะให้ความเป็นธรรม

คดีจะต้องมีความชัดเจนภายในเจ็ดวัน
ผู้กำกับบอกแบบนี้นะคะอ่านี่เป็นบรรยากาศค่ะ

กลุ่มผู้ชุมนุมใหญ่เขาไม่ได้นัดกันอย่างเป็นทางการ

ไม่มีแกนนำไม่มี ลำโพงนะคะมีแต่ทรโขงแบบนี้ค่ะ ครับ
มีกลุ่มผู้ชุมนุมมาร่วมกิจกรรมแสดงจุดยืน
จุดยืนเดิมเลยก็คือยืนหนึ่งเนี่ยคือ
ขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ให้ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
มวลชนค่ะรวมตัวกันที่หน้าห้างแบบนี้นะคะ
ไม่ได้ลงไปบนถนนนะคะแล้วก็มีการชูสามนิ้ว
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะ

มีการโจมตีการทำงานของนายกรัฐมนตรี

หรือว่ารถเครื่องขยายเสียงเข้ามาในพื้นที่
อย่างที่บอกไปมีเพียงทรโคงนะคะกับใจที่มาตรงนี้ค่ะ
หลังจากที่ปราศัยเสร็จปุ๊บไม่มีแก่นำ
หลังจากนั้นพอสองทุ่มปุ๊บ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยุติแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ